พ่อแม่ผู้ปกครองอยากกอดอยากหอมอยากส่งอยากให้กำลังใจ
แต่ว่าทางโรงเรียนจะบอกเลยนะกอดให้เสร็จหอมให้เสร็จบนรถก่อน
คือไปออหน้าประตูโรงเรียนนี้ไม่ได้เหมือนเดิมแล้วนะ
โรงเรียนบางโรงเรียนอนุญาตให้ผู้ปกครอง
ไปส่งเด็กเล็กข้างในโรงเรียนได้แค่สามวันแรกเท่านั้นเอง
วันอื่นท่านต้องจอดแล้วก็ส่งเลยนะครับ
เพราะว่าหน้าโรงเรียนเขามีมาตรการต่างนะครับ
เราก็พูดถึงเรื่องของโรงเรียนที่เปิด

น้องหนูอันนี้เด็กเล็กผู้ปกครองก็เดินเข้าไปส่งได้
เพราะว่าช่วงแรกของการเปิดเทอม
น้องก็จะคิดถึงคุณพ่อคุณแม่
อยู่บ้านกันมาหลายวันอยู่บ้านกันมาหลายเดือนนะฮะ
เราพาไปดูบรรยากาศหลายพื้นที่กันหน่อยนะครับ
เช่นที่โรงเรียนเทศบาลหกที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ผู้ปกครองทยอยมาส่งบุตรหลานแต่เช้าเลยนะฮะ
โดยเฉพาะเด็กชั้นอนุบาลครับ
เด็กก็ตื่นเต้นที่ได้มาโรงเรียนเป็นวันแรก
ส่วนใหญ่ก็สวมเครื่องแบบนักเรียนใหม่หมด
เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าที่เพิ่มขึ้นมา
นี่เป็นสิ่งที่ต้องติดตัวน้องตลอดเวลาก็คืออะไรคุณ

หน้ากากอนามัยที่คุณพ่อคุณแม่จัดไว้ให้นะครับ

คุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะส่งได้ที่หน้าโรงเรียน
หรือว่าทางโรงเรียนก็อนุญาตให้เข้าไปส่งในโรงเรียนได้สักนิดหนึ่ง
เพราะว่าช่วงแรกก็เป็นช่วงของการปรับตัว

ส่วนคุณครูก็มีมาตรการเข้มอยู่หน้าประตูตรงนี้ฮะ
อ้าวลูกเอ้ยล้างมือกันหน่อยซะลูกนะฮะ
เอาเว้นระยะห่างกันหน่อยต่อคิวกันหน่อยฮะ
ก็ถือว่าเป็นจุดคัดกรองของโรงเรียน
แล้วก็กำหนดจุดระยะห่างของทางเดินตามอาคารเรียน
โดยเฉพาะห้องเรียนก็มีการสร้างฉากกั้นของแต่ละโต๊ะ
เด็กก็จะรู้สึกเพื่อนเราคุยกันได้ยากหน่อยนะเพื่อนนะ
เรามีฉากกั้นของแต่ละคนนะเพื่อนนะ
ใช่น้องบางคนบอกว่าคือจัดโต๊ะเรียน
นั่งห่างกันนั่งโต๊ะ เดี่ยวเหมือนสอบตลอดเวลาเลยคุณสุดสกุล ครับ เออเด็กๆก็ปรับตัวกันหน่อยนะฮะอะอัน นี้ที่หาดใหญ่สงขลาเดี๋ยวพาไปดูที่จังหวัดเลยกันบ้างนะครับ ใช่ค่ะ ต้องไปที่โรง
เรียนอนุบาลด่านซ้ายเลยคุณผู้ชม เพราะว่าผู้ปกครองที่เขามาส่งลูกหลานเนี่ยนะคะ
ผ่านขั้นตอนผ่านกระบวนการตรวจคัดกรอง

มาช่วยกันวัดไข้ช่วยกันคัดกรอง
แล้วก็ให้ส่งเด็กในเขตพื้นที่ที่เขาจำกัดเอาไว้แค่นั้นนะว่า
คุณพ่อคุณแม่ส่งได้ถึงตรงนี้นะคะ
ที่เหลือเดี๋ยวปล่อยให้เป็นหน้าที่คุณครูดูแลเด็กต่อเอง
แล้วก็มีทีนี้มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นคุณผู้ชม
คือมีหมาจรจัดเข้ามาในบริเวณโรงเรียน
ปรากฏว่าตัวนี้ค่ะมันไปกัดเด็กนักเรียนชายชั้นประถมศึกษา
แล้วผู้ปกครองกำลังจูงมือเด็กเดินผ่านมาพอดีหมาเข้าไปงับให้

ทีนี้ พ่อแม่ผู้ปกครองก็เลยต้องอุ้มลูกให้ตำรวจพาไปส่งที่โรงพยาบาล
เด็จพยุพราชด่านซ้ายให้รักษาอาการน้องต่อไปด้วยนะคะ
ส่วนน้องคนนี้ใส่หน้ากากไว้นะลูกนะ
ใส่หน้ากากอนามัยไว้ฮะเพื่อนใส่กันอยู่นะครับ
พาไปดูที่ฉะเชิงเซากันบ้างที่โรงเรียนศรีวิทยาอำเภอบางปะกง
โรงเรียนก็จัดให้มีระบบการสแกนใบหน้าของนักเรียนและครู
โดยผู้ปกครองและครูจะต้องเช็คอินผ่านทางแอปพลิเคชันไทยชนะ
ก่อนที่จะเข้าไปส่งบุตรหลานด้วยนะครับ
มีการสแกนใบหน้าแบบนี้เลยโอ้โหโรงเรียนนี้เขาทันสมัยเหมือนกันนะฮะ
ทางโรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล
อนุบาลสองและอนุบาลสามเป็นแบบผสมห้องเรียนหนึ่ง
ก็จะมีนักเรียน สิบเก้าถึงยี่สิบ คนเท่านั้นนะครับ
คือตอนนี้แต่ละห้องต้องมีการจัดพื้นที่ไว้นะฮะ
แต่ละโต๊ะก็จะมีฉากใสกั้น
การนั่งของเด็กก็นั่งห่างกันหน่อย
ดูสิแต่ละโต๊ะแต่ว่าฉากที่นี่เขาน่ารักคุณดูสิ
ทำเป็นตุ๊กตุ๋นตุ๊กตานะฮะ

จูงใจให้เด็กได้กลับมาเรียนกันอีกครั้ง
หลังจากที่หยุดกันไปนานนะครับ

ที่นครสวรรค์เนี่ยนะคะโรงเรียนเทศบาลวัดวรนาถบรรพฤษเนี่ย
เด็กเขาแน่นอนค่ะรู้กันอยู่แล้ว

จะต้องใส่แมสใส่หน้ากากอนามัยทุกคนเลย
แล้วก่อนเข้าโรงเรียนเขาจะมีช่องให้เว้นระยะห่าง
พอน้องเข้ามาถึงมากับพ่อแม่ผู้ปกครอง
พ่อแม่ผู้ปกครองส่งได้แค่ตรงนี้นะ

แล้วจะมีจุดตรวจวัดอุณหภูมิให้เด็กล้างมือ
และสุดท้ายนี่เห็นมือถือพ่อแม่ผู้ปกครอง

หลังจากนั้นเนี่ยพอไปเข้าแถวก็ฟังรายละเอียด

ว่าเราจะมีการเรียนแบบไหนมีการปรับรูปแบบกิจกรรมยังไงบ้าง
ซึ่งแต่ละห้องนี่นะคะ กำหนดเอาไว้เลย
ที่นี่จะต้องมีเด็กอยู่ในห้องไม่เกินยี่สิบคน
สมมุติถ้าเกิดว่าห้องนึงมีเด็กมากกว่านั้น
อันนี้จะต้องมีการสลับเวลาเข้าเรียน

เพื่อความปลอดภัยของเด็กของครูของผู้ปกครอง
แล้วก็บุคลากรทางการศึกษาด้วยนะคะ

เขาให้มาเรียนโดยดูเลขทะเบียนเนอะ

สลับวันกันมาเรียนนะฮะ ครับปิดท้ายกันที่อุดรธานีครับ ใช่ค่ะ
โรงเรียนอนุบาลอุดรธานีเปิดการเรียนการสอนแบบแบ่งกลุ่มครับ
ก็จะเป็นนักเรียนชายล้วนทั้งหมด
เป็นนักเรียนหญิงล้วนโดยเป็นการทดลองแบ่งแบบชายหญิงนะครับ
ขณะที่โรงเรียนอุดรพิทยานุกูลมีนักเรียนทั้งสิ้น สี่พันเจ็ด ขออภัยฮะ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน
เช้านี้ทุกคนก็ต้องผ่านจุดคัดกรองทำความสะอาดนะครับ
ไปล้างมือล้างไม้กันหน่อยที่อ่างล้างมือของเรียนที่จัดไว้ให้
และอ่างล้างมือเขาเป็นแบบใช้เท้าเหยียบไงคุณ
มือจะได้ไม่ต้องไปเปิดก๊อกบิดก๊อกต่อกันเนี่ยนะฮะ
ซึ่งเขาดัดแปลงมาจากถังน้ำมันเก่า

คุณครูทางผอโรงเรียนก็เขามีการออกแบบสร้างสรรค์โรงเรียน
ส่วนเรื่องของการจัดโต๊ะเรียนก็เว้นระยะห่างครับ
มีการจัดการเรียนแบบผสมผสานใหม่นะฮะ
มาเรียนที่โรงเรียนแล้วก็แบบออนไลน์ด้วยนะครับ

ก็อย่างที่ผลประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อของกรุงเทพมนคร
ที่มีผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานเมื่อวานนี้นะฮะ
ก็มีการเปิดเผยออกมาบอกว่ากรุงเทพมหานครเนี่ย
พยายามให้นักเรียนในโรงเรียนไปเรียนให้ได้มากที่สุด
แต่ก็ต้องมีการเหลื่อมวันเรียนกันเหมือนกัน
มีการขอความร่วมมือกับโรงเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แห่ง
ต้องเหลื่อมวันเรียนหรือว่าสลับเวลาเรียนสำหรับเด็กโตนะครับ
โดยช่วงเวลาที่ไม่ได้เรียนในโรงเรียนก็จะเรียนออนไลน์แทน
โดยกรุงเทพมหานครร่วมกับโรงเรียนดัง
อย่างเช่นเตรียมอุดมศึกษาสวนกุหลาบ
นอกจากนี้โรงเรียนในพื้นที่กรุงเทพมนาคม
เน้นย้ำเรื่องของมาตรการเว้นระยะห่าง
เหลื่อมเวลาในการพักรับประทานอาหารหรือว่าพักช่วงต่างด้วย
หรือบางทีมีเหลื่อมเวลาเลิกเรียนด้วย

เรื่องรายละเอียดเป็นการจัดการของแต่ละโรงเรียน

แล้วจัดห้องเรียนแบบเว้นระยะห่างมันยังไม่พอไงคะ

มันมีทั้งหมดห้ารูปแบบค่ะคุณผู้ชม
คือมีเรียนห้าวันหยุดเก้าวันอันนี้รูปแบบหนึ่ง
แล้วก็มีเรียนสลับวันคู่วันขี้รูปแบบที่สอง
เรียนแบบผสมแล้วก็มีแบบสลับเรียน

เป็นการบ้านของแต่ละโรงเรียนขนาดใหญ่เลย

คุณผู้ชมก็สะท้อนเข้ามาได้นะครับ
สำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองในการส่งบุตรหลานไปโรงเรียน
วันแรกวันนี้ขอให้เด็กมีความสุข